คุณผู้ชมครับตอนนี้บรรดาพรรคการเมืองที่จะเข้าร่วมการจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล
เดินทางมาถึงที่ร้านเชฟมิลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยขึ้นไปที่บริเวณชั้นสองของร้านเพื่อการพูดคุยครับ
โดยมีทางด้านสมาชิกของพรรคก้าวไกลออกมาต้อนรับที่บริเวณหน้าร้าน
ซึ่งตอนนี้ทั้งนักข่าวทั้งไทยและก็ต่างประเทศต่างมาที่บริเวณหน้าร้าน
เพื่อรอฟังการพูดคุยในการหารือการจัดตั้งรัฐบาลวันนี้นะครับ
ซึ่งถือว่ามีความสำคัญและเป็นที่น่าสนใจ
เพราะว่านี่คือการพูดคุยกันครั้งแรกนะครับ
ให้คุณผู้ชมชมภาพบรรยากาศสดด้านหลังในตอนนี้นะครับ
เดินทางมาอยู่ที่บริเวณหน้าร้านเชสมิลินซึ่งเป็นร้านอาหารแนวฝรั่งเศสครับ
ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนสุโขทัยเขตดุสิตที่นี่ถูกเป็นสถานที่ในการที่จะพูดคุยการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ซึ่งตอนแรกครับคุณผู้ชมครับตลอดทั้งช่วงเช้าตามจริงมีการทราบเวลาว่า สิบหกนาฬิกาจะมีการพูดคุยนะครับ
แต่ว่าไม่มีใครทราบสถานที่จนกระทั่งในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ทางพระเก้าไกลเพิ่งจะแจ้งกับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็มารอกันอยู่ที่บริเวณจุดนี้
ตอนนี้พักเก้าไกลเองในการจัดตั้งรัฐบาลเกิน สองร้อยห้าสิบ เสียงของสสไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้พักเก้าไกลมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงพักเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
พรรคไทยสร้างไทยหกเสียงพรรคประชาชาติเก้าเสียงพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งเสียง
พรรคเป็นธรรมหนึ่งเสียงซึ่งพรรคที่เข้าร่วมล่าสุดนะครับ
ก็คือพักพลังสังคมใหม่นะครับอีกหนึ่งเสียงซึ่งตอนนี้รวมแล้วทั้งหมดสามร้อยสิบเอ็ดเสียงครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศภายในร้านเช็คมิลินนะครับ
ซึ่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลรวมไปถึงทางด้านสมาชิกของพรรค
ก็อยู่บริเวณข้างในร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณช่อพันนิกา
คุณเจี๊ยบนะครับที่ประกาศวางมือการเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคก้าวไกล
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงทางด้าน ทางด้านพี่ใหม่นะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลด้วยก็อยู่ในบริเวณร้านนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ลงมาทักทายกับสื่อมวลชนนะครับมาดื่มน้ำสบายใจแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่มีความกังวลอะไรแล้วก็มั่น
จัดตั้งรัฐบาลได้นะครับโบกมือทักทายทั้งกับสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับ
ซึ่งบริเวณอย่างที่เราบอกครับว่าห้องอาหารอยู่ชั้นสองนะครับ
ซึ่งจะต้องขึ้นไปซึ่งทางด้านพักเก้าไกลเองก็จะอนุญาตให้กับสื่อมวลชน
ขึ้นไปถ่ายภาพก่อนที่จะมีการพูดคุยกันในห้องอาหารด้วยนะครับ
ซึ่งก็จะให้เฉพาะการถ่ายภาพเท่านั้น
ไม่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนใดในวันนี้นะครับ
ซึ่งต้องติดตามในวันพรุ่งนี้ว่าพักเก้าไกลจะมีการแถลงรายละเอียด
ความร่วมมือในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไร
และแนวโน้มในการที่จะให้พักอื่นเข้ามาร่วมรัฐบาลนั้น
มีข้อกำหนดเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรบ้าง
แน่นอนครับว่าหลายคนก็พูดถึงกันนะครับ
ว่าการจัดตั้งรัฐบาลกระทรวงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
แต่ละพักการเมืองจะต้องมีการพูดถึงในเรื่องนี้
ว่าแต่ละพักจะถือหรือว่าใครดำรงตำแหน่ง

รวมไปถึงตำแหน่งประธานสภานะครับที่ทางด้านพรรคก้าวไกลเอง
ก็มีการให้ข้อมูลนะครับว่าพักเก้าไกลชนะการเลือกตั้ง
ฉะนั้นประธานสภาก็จะต้องเป็นพรรคก้าวไกลนะครับ
แต่ว่ารายชื่อว่าใครจะเป็นประธานสภาในขณะนี้
ไม่มีการเปิดเผยออกมาก็มีการคาดเดากันนะครับ
แต่บางคนก็บอกว่าถ้าหากพักเก้าไกลมีการเสนอชื่อประธานสภาที่เป็นอายุน้อย
ก็ต้องไปดูในเรื่องของคุณวุฒิว่าจะมีความกังวลในสภาหรือเปล่า
แต่ทางพักเก้าไกลบอกว่าในอดีตก็เคยมีการเสนอ
ประธานสภาที่อายุน้อยมาแล้วฉะนั้นก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องกังวล
ซึ่งทางด้านบริเวณข้างหน้านะคุณผู้ชมครับตอนนี้ไม่ได้มีสมาชิกของพรรคเก้าไกล
ออกมาอยู่ที่บริเวณข้างนอกแล้วนะครับคาดว่าอยู่บริเวณชั้นสองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
บรรยากาศตอนนี้มีเพียงแค่สื่อมวลชนที่มาปักหลักอยู่กันบริเวณจุดนี้
ซึ่งการพูดคุยของพรรคก้าวไกลรวมไปถึงพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้
ว่าใช้เวลาตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็จะเป็นที่เสร็จสิ้นในการพูดคุยวันนี้
และพรุ่งนี้จะได้ทราบจากปากของพรรคก้าวไกลเองนะครับ
ว่าการพูดคุยในวันนี้มีมติอย่างไรบ้าง
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณเขตดุสิตครับ

ก็เพิ่งจะเริ่มเจรจากันนั่นแหละ
ก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าหลายคนก็ยังพูดถึงประเด็นนี้กันอยู่ว่า
บอกว่าจะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยตั้งได้แล้วหรือยัง
ตกลงทั้งหกพักมีการประชุมแล้วตอบรับแล้วใช่ไหม
ว่าคุณจะเป็นรัฐบาล สามร้อยสิบ เสียงร่วมกันจริงๆ

นั่นเงื่อนแรกนะยังไม่ถึงเงื่อนสวนะ